อะอยู่ดีๆก็หาย ทรายกองเต็ม ทรายค่ะคุณผู้ชมอะไรอ๋อค่ะ
มันกองเต็มถนนเลยเกิดอะไรขึ้นนี่ชาวบ้านเนี่ยเขาร้องมานะ
ไปดูกันหน่อยค่ะความเดือดร้อนของชาวบ้านเห็นไหม อ่า
ที่ดิฉันบอกว่าอยู่ดีก็หายคือผู้รับเหมาหายไป
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นพื้นที่ที่โคราช
ชาวบ้านที่บ้านป่าตองเนี่ยเขาร้องมานะอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่
บอกว่าจริงแล้วได้งบมาห้าล้านกว่าบาท
ให้สร้างถนนตรงนี้เป็นถนนคอนกรีตระยะทางประมาณเกือบสองโลนะคุณนัทนัน
ซึ่งสัญญาก่อสร้างเนี่ยมันสิ้นสุดไปตั้งแต่สิบแปดมกราคือเมื่อสี่วันก่อน
แต่ดูสิคุณผู้ชมมีกองทรายอยู่แบบนี้เพราะอะไร
ผู้รับเหมาเอาทรายมากองเอาไว้หนึ่งช่องจราจรอะ
แล้วมันเดือดร้อนถนนตรงนั้นมันก็แคบไงคะ
จะไปไหนมาไหนสวนเลนกันไม่ได้อะ
เพราะว่ามีทรายกองอยู่แล้วหนึ่งกอง

เทศบาลตะบลหนองบัวสะอาดเขาดูแลอยู่
แต่ไม่รู้ว่าผู้รับเหมาเนี่ยไปไหนเดี๋ยวฟังความเดือดร้อนของชาวบ้านกันหน่อยนะคะ ผู้ที่มีส่วน
เกี่ยวของผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินปัญหาล่ะกะ ซอยชาวบ้านในเด้อเด็กน้อยยามเช้ายามแลงผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นสิออกไปตลาดตะลี่ถนนเส้นนี้มันเป็นทางสัญจรที่ว่าเพิ่นเส้นนี่มันเพิ่นใช้ประจำอยากให้มาซอย
ว่าอันให้เฮ็ดให้เรียบร้อยให้แน่

เป็นหยังจังบ่มาซอยเฮ็ดให้มันเรียบร้อยเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเดือดร้อนหลายหลายรบกวนด้วยค่ะ

มาซอยหน่อยมาเฮ็ดให้เรียบร้อยค่ะ

หรือเอาทรายออกไปตรงนี้ก่อนได้ไหมคุณผู้ชมดูภาพสิเนี่ยเวลาที่
ขับมาเนี่ยลูกเล็กเด็กแดงเขากลายเป็นว่าต้องลงมาจากรถอะเดี๋ยวดูนะพอลงมาจากรถแล้ว
เป็นยังไงมันเหมือนกับมันติดหล่มมันไปต่อไม่ได้เด็กๆช่วยกันเข็นลูกเข็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลอ๋อ